คุณผู้ชมครับมาติดตามคดีใหญ่กันบ้างครับ
ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องดาว
ก็คือนักเรียนสาวชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
แล้วก็ไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนชายคนสนิท
และเธอเสียชีวิตครับเลือดออกปากเลือดออกจมูก
พ่อแม่สงสัยว่าลูกสาวน่าจะโดนมอมยานะครับ
แล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ปรากฏว่าข้อมูลล่าสุดผลการตรวจล่าสุด
พบเรื่องของสารเสพติดจริงด้วยนะฮะ
ได้รับการพิจารณาจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี
อนุมัติหมายจับนายพงพัฒน์นักเพียรหรือว่าพัฒน์อายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งนายพัฒน์อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิท
หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นแฟนนะนะ

เป็นแฟนของน้องดาวซึ่งน้องดาวอายุสิบแปดปี
เป็นนักเรียนชั้นมหกที่เสียชีวิตปริศนา

หรือว่าหน้าบ้านของญาตินายพงพัฒน์เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็พบศพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
โดยนายพัฒน์ถูกดำเนินคดีในสองข้อหา
ก็คือ หนึ่ง กระทำชำราวผู้อื่นโดยไม่ใช่ภรรยา
ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทโคเคอีนโคเดอีน
ไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ซึ่งนายพัฒน์ได้ยอมรับสาภาพแบบนี้ครับ
รับสาภาพว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาวจริง
ระหว่างกำลังจัดปาร์ตี้ ก็ได้ใช้ยาเสพติดร่วมด้วยนะฮะ
ขณะที่ตำรวจได้นำตัวนายพัฒน์มาที่สพท่าม่วง
ซึ่งระหว่างที่เดินเข้าห้องสอบสวนนั้น
ผู้สิทธิ์ข่าวพยายามสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่นายพัฒน์มีสีหน้าเรียบเฉยและไม่ตอบคำถามใครทั้งนั้น
ชมบรรยากาศตอนที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามนายพัฒน์นะครับ
ตอนที่ตำรวจภูทรท่าม่วงควบคุมตัวนายพงพัฒน์
ยังสถานีตำรวจภูทรท่าม่วงเพื่อเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ต้องดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายนะครับ
ก็มีข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
อย่างที่เห็นไปบรรยากาศผู้สื่อข่าวพยายามจะถามนายพัฒน์
นายพัฒน์ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็หลังจากพนักงานสอบสวนทำการแจ้งข้อกล่าวหา

มีระยะเวลาในการสอบปากคำ สี่สิบแปด ชั่วโมง
จากนั้นก็จะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะเขามีการประชุมกันตั้งแต่ช่วงกลางวันนะ
มีการประชุมกันระหว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ทุกนาย
โดยเฉพาะในส่วนของ ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ตำรวจท่าม่วงของกาญจนบุรี
รวมถึงประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ก็เข้าร่วมด้วยซึ่งนายอาชียะออกมาเปิดเผยกับสื่อนะ
ตั้งแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกหมายจับนายพัฒน์แล้ว
โดยบอกว่าผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
พบว่าในร่างกายของน้องดาวเนี่ย มันมีสารเสพติดทั้งเฮโรอีน เคตามีน
และยานอนหลับอยู่ในร่างกายนะครับซึ่งขัดกับคำให้การของนายพัฒน์ก่อนหน้านี้
เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจเรียกทั้งตัวนายพัฒน์
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในกวนสังสรรค์ในวันที่เกิดเหตุ
คือคืนวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก่อนหน้านั้นนายพัฒน์ให้การแบบนี้ครับ
ให้การบอกว่าที่อ้างว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิท
เนื่องจากหากเป็นคนสนิทคบหาเป็นแฟนกัน
น่าจะไม่ใช้ยานอนหลับกับน้องดาวก่อนจะเสียชีวิต
ดังนั้นตำรวจไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิทหรือเป็นแฟนจริงหรือเปล่า
เหตุใดทำไมต้องใช้ยานอนหลับกับน้องดาวหรือว่ามอมน้องดาวก่อน

ขณะที่ผลการสอบปากคำวัยรุ่นอีกสองคน
ก็คือนายทีและนายเต๋าซึ่งเป็นเพื่อนร่วมกวนกันนะฮะ
มีคำให้การที่ขัดแย้งกับคำให้การของนายพัฒน์
ซึ่งนายทีและนายเต๋าระบุว่ายาเสพติด
ที่นำมาเสพในคืนปาร์ตี้นั้นก่อนที่น้องดาวจะเสียชีวิตนั้นนะฮะ
นายพัฒน์เป็นคนนำมาเองทั้งหมด
หลังจากนี้จะได้สอบสวนนายทีและนายเต๋าเพิ่มเติม
ส่วนจะดำเนินคดีกับนายทีนายเต๋า
หรือว่าคนที่อยู่ในปาร์ตี้คนอื่นอย่างไรบ้างนั้น
ก็ต้องรอสอบสวนเสร็จเรียบร้อยซะก่อน
แต่ที่แน่ล่ะครับก็
ออกหมายจับนายพัฒน์เรียบร้อยแล้วควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานพ่อแม่ของน้องดาวที่เดินทางมา
สอบถามความคืบหน้าของคดีที่สพท่าม่วง
ก็ได้รับทราบข้อมูลการประชุมดังกล่าวเหมือนกันนะครับ
บอกว่าก็รู้สึกพอใจกับการทำงานของตำรวจเป็นอย่างมาก
แล้วก็ขอบคุณตำรวจทุกคนก่อนจะเดินทางกลับบ้าน
ก็เป็นไปอย่างที่พ่อแม่สงสัยจริง
คือลูกสาวน่าจะเหมือนถูกมอมยา
มีทั้งยานอนหลับมีทั้งยาเสพติดด้วย
จนทำให้ลูกสาวต้องตายอย่างทรมานนะฮะ
เดี๋ยวก็จะต้องดูผลอีกรอบนึงทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
มิถุนายนนี้ผลจะออกมาด้วย
ก็จะได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับเพื่อนอีกสองคนด้วย
ถ้าเกิดผลมันออกมาเป็นแบบนั้นจริง